คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับความรักความคิดถึงกับพระเอกตลอดการท่านนี้นะคะ
คุณมิตรมิตรชัยมิตรชัยบัญชานั่นเองนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นพระเอกตลอดการจริงๆนะคะ
แม้จะจากไปแล้วนะคะห้าสิบสามปีค่ะ
แต่ความรักความคิดถึงที่แฟนมีต่ออามิตรเนี่ยค่ะ

โดยเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
พิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ได้มีการจัดงานลำลึกครบรอบ ห้าสิบสาม ปี
จากไปของพระเอกตลอดการท่านนี้ค่ะ

อามิตก็จะมีอายุ แปดสิบเก้า ปีนะคะ
คือเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ
โดยตามภาพนะคะก็มีพิธีบวงสวงเส้นไหว้อาหารข้าวหวาน
นำมาวางไว้บริเวณหน้ารูปเหมือนของอามิตรชัยบัญชานี่แหละค่ะ
และช่วงนี้แหละค่ะยังได้มีการจุดทูปตัวเลขอีกด้วยนะคะ
สงสัยตั้งใจจะขอโชคลาภจากคุณมิตรกันนะคะ
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือเลขเนี่ยค่ะตามภาพเลยเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะ
ทำเอาผู้ที่มาร่วมงานต่างพากันถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันยกใหญ่
แล้วอะเก้าหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้ของหกสามสาม
ค่ะแล้วตลอดสัปดาห์ที่เราเล่าข่าวนะก็จะมีเลขหนึ่งหนึ่งนี่บ่อยครั้งนะคะ
พร้อมกันนั้นนะคะยังได้มีการฉายภาพยนตร์ประวัติและผลงานของท่านนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ และปีนี้ที่พิเศษสุดค่ะ
คือทางพิพิธภัณฑ์ได้มีการเตรียมชุดที่พระเอกผู้ล่วงลับ
ใส่ในการแสดงภาพยนตร์เรื่องอินซีแดงโอ้โหเรื่องนี้ดังมากค่ะ
พร้อมกับหน้ากากอินซีแดงนะคะให้ผู้ที่มาร่วมงานได้สวมใส่
เพื่อถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยนะคะ ซึ่งนอกจากที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วนะคะ
ที่วัดแคร์นางเลิ้งกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยค่ะ
เจ้าอาวาสวัดสุนทรธรรมธานนะคะก็ได้จัดพิธีทำบุญ
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พระเอกชื่อดังท่านนี้เช่นเดียวกันค่ะ
โดยทางเพจดาราภาพยนตร์นะคะก็ได้มีการโพสต์ภาพบอกเล่าเรื่องราวเอาไว้
ตามที่เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็มีการจัดพิธีเครื่องเส้นไหว้
นะคะไว้ที่ช่องบรรจุอัฐิจากนั้นก็มีพิธีทอดผ้าบางสกุล

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับมิตรชัยบัญชาค่ะ
และที่นี่ก็มีการจุดทูปตัวเลขเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งเลขที่ได้นะคะก็คือเลขเนี่ยค่ะ

เป็นเลขคู่เลขเบิ้ลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็เป็นเลขเหมือนกับปีพศเกิดของคุณมิตรนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นนักแสดงในดวงใจของใครหลายคนนะคะ
สำหรับอามิตรชัยบัญชานั่นเองค่ะ